ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยและส่งกำลังใจเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
ติดขอบจอรอลุ้นแชมป์กับฟุตบอลคิงคัพ
ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด วันที่ ห้า และ แปด มิถุนายน
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับผม